อีกหนึ่งความเชื่อเขาบอกว่าขนลุกไม่แพ้กัน

เงาปริศนาสีดำมาเมี่ยมตามมาจากงานศพครับ
โอ้เห็นไหมเห็นไหม เป็นเงาเป็นเงา อย่างนี้เลยเฮ้ย
อยู่ฟุบผ่านหน้ากล้องแบบนี้ เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่กลับมาถึงบ้านแล้ว
เขาไปงานศพกันมา แล้วตัวลูกชายบอกว่าแม่แม่บอกว่า เออ

บอกเขานะว่าไม่

ตัวลูกรับสายคุยโทรศัพท์กับแม่บอก
แม่มันอะไรเรามาคนเดียว

แม่บอกว่าเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูไอ้ลูกเอ้ย
เห็นเงาดำปริศนามันวนเวียนไปมาก็นึกว่ามีคนเดินอยู่อะสิ

โธ่ตัวลูกนอนไม่หลับเลยคืนนั้นน่ะ เอาเอาถาม
ถามจริงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองคุณผู้ชมสองสาว

แต่แม่คุณโทรมาบอกว่าก็เห็นจากในกล้องวงจรปิดว่ามันมีเงาแบบนี้
แล้วยิ่งวันนั้นเพิ่งกลับมาจากงานศพ
โอ้โหผมว่านอนไม่หลับเอาจริง

สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้ผมโดยด่วนเลยนะครับ

ละกันขอขอบคุณภาพจากคุณ

แต่ว่าเวลาไปงานศพกลับมาเขาให้ใช้ใบทับทิมใช่ไหม

คือมันดีที่สุดก็คือเรื่องของแบบสิ่งสกปรกในช่วงนี้ด้วย

ดีดีดีอะดีทำต่อไปนะคะแต่ถ้า